นายนัทพรโตประยูนอดีตที่ปรึกษา

ซึ่งก็เป็นผู้ที่ยื่นคำร้องขอยุบพักอนาคตใหม่

ว่าได้ทำหน้าที่คนไทยในการปกป้องสถาบัน
สำเร็จแล้วแม้ว่าสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยว่าไม่ยุบพักอนาคตใหม่ก็ตาม

การทำของผู้ร้องทั้งสี่เป็นการใช้สิทธิ์

เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย

สารรัฐธรรมนูลมีมติเอกฉันว่าการกระทำ
ของพักอนาคตใหม่และคณะกรรมการบริหารพัก

เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง

ปักต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข

และเห็นชอบคำขอจัดตั้งพรรคอนาคตใหม่ตั้งแต่ต้น
ขณะที่คำประกาศอุดมการทางการเมืองที่ระบุว่า
อนาคตใหม่ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูล
เห็นว่าควรใช้ข้อความให้มีความชัดเจนไม่คุมเคลือ
และกรกตมีหน้าที่ให้เพิกถอนข้อบังคับได้
เพื่อเป็นการป้องกันความสับสนขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้น
ส่วนพฤติการที่ว่าผู้ถูกร้องมีแนวคิด
ทัศนคติคลั่งไคล้ปรัชญาตะวันตก
เป็นขบวนการปฏิกษัตริย์นิยมนั้น
เห็นว่ายังไม่ปรากฏข้อเท็จจริง
ว่ามีพฤติการตามคำร้อง
ส่วนการกระทำผิดกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นหรือไม่
ต้องไปว่ากล่าวกันอีกส่วนต่างหากตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ขณะที่นายณัฐพรโตประยูนผู้ร้อง
บอกว่าวันนี้ได้ทำหน้าที่ประชาชนคนไทย
ปกป้องรักษาสถาบันจนสำเร็จ

เพราะต่อให้ยุบก็จะมีการตั้งพักการเมืองใหม่

และผมก็พอใจที่ศาลตัดสินวันนี้
และเป็นเป็นหน้าที่พอใจว่าศาลก็ยังพูดตอนหนึ่งว่า
เป็นเรื่องน่าห่วงและก็เป็นเรื่องที่ข้อบังคับพรรค

ไม่มีไม่มีอะไรแอบแฝงอย่างนี้
ผมก็ว่าเป็นคำวินิจฉัยที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบแล้วครับ

ประกาศเดินหน้าทำงานการเมืองทั้งในและนอกสภา
พร้อมยืนยันไม่คิดฟ้องกลับผู้ร้อง
และยินดีแก้ไขข้อบังคับตามคำสั่งสาร

ตัวผมเองและพรรคอนาคตใหม่
ไม่ได้มีความคิดล้มล้างการปกครอง

และก่อการรัฐประหารยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญต่างหาก
ที่เป็นคนล้มล้างการปกครอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน